ตัวแม่ของจริงนะคะพี่เอ๊ชุติมา
นี่ตอนนี้เนี่ยผ่านตัวเองมาเป็นโปรดิวเซอร์ภาพยนตร์แล้วนะคะ
เขามีงานบวงสวงกันเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เอง
ที่สำคัญเราได้เจอกับแฟนเด็กวัย ยี่สิบเอ็ด ปีฟรองก์สุภกิจของพี่เอ๊ด้วยนะคะ
อายุอนามเนี่ยห่างกับพี่เอ๊ถึงสามสิบเอ็ดปี

ก็เลยขอคว้าตัวทั้งคู่มาถามกันสักหน่อยนะคะ
ถึงประเด็นที่ว่าผู้ชายมาหลอกแล้วไหนจะข่าวลือเรื่องงานแต่งอีก
จริงหรือเปล่าไปฟังทั้งคู่กันเลยค่ะ
คบนักศึกษาอายุยี่สิบเอ็ดแล้วนะตอนคบตอนนั้นสิบแปดสิบเก้านี่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะ
ชอบแซวว่ามีแฟนเป็นแม่เนี่ยเราว่าไง ครับ

อายุก่อนกว่าพี่สามสิบเอ็ดปี

ก็คือเรื่องแพลนงานแต่งเนี่ยไม่มีแล้วล่ะนะ

คบกันเนี่ยอายุมันไม่ใช่อุปสรรคนะคุณ
ถูกต้องความรักมันอยู่ที่คนสองคนเท่านั้นแหละ